วันนี้ต้องคุยเรื่องโควิดสิบเก้ากันก่อนเลยนะฮะ

วันนี้เราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่

วันสองวันที่ผ่านมาคุยกันเรื่อง
ตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาคร

หลังจากผู้หญิงที่เป็นเจ้าของแพร่ปลา

ขยายวงไปยังแรงงานชาว
ต่างชาติที่อยู่ในพื้นที่

ตอนนี้ก็ต้องมีมาตรการที่เข้มข้นและเด็ดขาดค่ะ
ถูกต้องครับเราก็ต้องไม่ประมาทกาศอย่าตก
ตอนนี้กาดก็ต้องยกสูงด้วยนะครับ ใช่ค่ะ
ดูจากสบคก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้สบคแถลงนะครับ

วิศนุโยธินโคศก

สิบเก้า หรือว่าสบคนะครับ

นาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ

มันใช่การระบาดรอบสองไหม

นาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย
สบคแถลงนะครับว่าวันนี้

โควิดสิบเก้า ห้าร้อยเจ็ดสิบ

ผู้ป่วยสะสมเนี่ยอยู่ที่

เสียชีวิตสะสมอยู่ที่

ในจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่แถลงครั้งแรกนะฮะ

เป็นติดเชื้อนะที่เป็นการ
ติดเชื้อในประเทศสิบเก้าราย

โดยเฉพาะจากตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาคร

คัดกรองจากการตรวจเชิงรุกนะครับ

อันนี้เขาอยู่ในสถานที่กักกันของรัฐอยู่แล้ว

ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในครั้งนี้นะครับ

ต่างด้าวชาวเมียนมาที่ตลาดกลางกุ้ง

แล้วก็มีเคสต่างดังนี้นะครับ

อาชีพค้าขาย สิบแปด ธันวาคม

หายใจลำบากรักษาที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วนะครับ

อายุยี่สิบนะครับอาชีพรับจ้าง

อายุสี่สิบเจ็ดนะครับ
เป็นเสมียนนะฮะอาชีพเสมียน

มีอาการไอเจ็บคอรักษาตัว

คนที่สี่นี่เป็นผู้ชายเป็นชาวเมียนมานะครับ
อายุสี่สิบสองมีอาชีพเป็น
นายหน้ารับแรงงานชาวเมียนมา

ตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ

เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล
สมุทรสาครเรียบร้อยแล้วนะครับ

เป็นชายไทยอายุห้าสิบเจ็ดนะครับ

เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร

ก็เขาต้องดูแลผู้ป่วยติดเตียง

แต่ตรวจพบเชื้อนะครับรักษาตัว

คนที่เจ็ดเป็นหญิงไทย

มีอาชีพรับจ้างสิบแปดธันวาคม

ปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อนะครับ

อายุสามสิบสามอาชีพค้าขาย

ที่เป็นการตรวจเชิงลุกนะฮะก็เจอเชื้อ

ก็เข้ารักษาตัวโรงพยาบาลเรียบร้อย

คนนี้แหละครับท่านผู้ชมครับที่วันนี้ก็พูดถึงกันเยอะนะฮะ

ไทม์ไลน์หนึ่งถึงสิบเอ็ดธันวาคม
ตีห้าจะไปซื้อของ

ไปกับลูกชายขับรถส่วนตัวไป
นะฮะสิบนาฬิกาจะเอาของกลับมาที่บ้านพัก

บ้านอยู่ที่ประชาชื่นนะฮะ

หน้าอกก็ซื้อยามากินเอง

ลิ้นรับรสได้น้อยลงนะครับ

ธันวาคมแปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที

ที่โรงพยาบาลเกษมราชประชาชื่น
จากนั้นผลตรวจออกมาตอนสองทุ่มครึ่ง

นะฮะสิบเอ็ดนี่เป็นหญิงไทย

คนที่สิบห้าเป็นหญิงชาวไทยอายุสิบเจ็ด

คนที่สิบเจ็ดเป็นชายไทยอายุหกสิบ
แล้วก็คนที่สิบแปดเป็นชายไทยอายุ

คนที่สิบเก้าเป็นชายไทยอายุ
นี่นะคะตามจำนวนตัวเลข
และตาม สิบเก้า รายรายละเอียด

ตอนนี้ก็ต้องมีมาตรการป้องกัน
และควบคุมโรคอย่างเข้มข้นล่ะค่ะ
มีการกำหนดพื้นที่ควบคุมโรคเด็ดขาด

หมายความว่าห้ามเข้าและออกพื้นที่

ถือว่ามีความเสี่ยงอยู่แล้ว

ตลาดกลางกุ้งและหอพักศรีเมืองนะคะ

อกจากนี้มีการปิดสถานที่
ชั่วคราวสิบสี่วัน

ห้ามประชาชนชาวสมุทรสาคร

จะตีวงค้นหาผู้ติดเชื้อ
พุ่งเป้าไปที่กลุ่มแรงงานต่างด้าวทั้งหมด ก็เลยต้องฝากถึงนายจ้างนะคะ ต้องให้แรงงานต่างด้าวเนี่ย

แล้วก็มีการตรวจขยายวง

หรือมีการซื้อของจากตลาดกลางกุ้ง

โดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียง

กรุงเทพราชบุรี

นครปฐม ฉะเชิงเศร้า
สมุทรปราการนนทบุรี

ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ก็คือวันนี้นะคะ
ไปจนถึงยี่สิบสามธันวาคม

ตลาดทะเลไทยจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ

จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ

อนุญาตอ่านเฉพาะสถานที่ในเบื้องต้น

ตลาดเคหะนาดีจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ

จังหวัดนครปฐมและจังหวัดสมุทรสาคร
ที่ตลาดนัดหอพัก

เป็นการสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโควิด๑๙

ก็ไปตรวจหาโควิดสิบเก้าได้นะคะ

ต้องไม่ตื่นตระหนกแต่ต้องตระหนักค่ะ
อย่าเพิ่งตื่นตูมโฆษกสวบคบอกแบบนี้

กับการระบาดระลอกแรก

เป็นการติดใหม่จากอีกกลุ่มก้อนหนึ่ง

ใหม่มากกว่าค่ะ สิ่งที่เราจะต้อง เราเนี่ยจบของ รอบแรกไป
มีเคสรายงานขึ้นมาเป็นศูนย์เป็นอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ เราก็ไม่อยากจะบอกว่าครั้งนี้มันสืบเนื่องกับครั้งนู้นไหมมันไม่ได้สืบเนื่องกันเพราะฉะนั้นมันจะบอกว่าเป็น ระลอกสองก็ไม่ใช่
แต่มันเป็นการติดใหม่ขึ้นมา

ก็คือมาจากทางแรงงานต่างด้าวขึ้นมา

มันเป็นการระบาดใหม่มากกว่า
นะครับก็ ส่วนคำว่า

เพราะว่าทางทีมทางวิชาการ
ก็ยังไม่ได้ บอกระบุออกมา
ว่ามันจะต้องมีภาพเป็นอย่างไร
แต่ไม่ได้เชื่อมโยงกับครั้งที่แล้วแน่นอน
ตกลงเป็นการระบาดใหม่นะฮะ
เพราะว่าเป็นการ
นำเชื้อเข้ามาจากแรงงานต่างด้าว
แล้วก็ไม่ได้เชื่อมโยงกับการระบาดในรอบแรก

ระบาดหนักก็มาจากสนามมวยลุมพินี

คุณหมอทวีสินแถลง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย

จากทางสบคนะฮะที่เป็นแถลงประจำทุกวันนะครับ

ท่านผู้ชมจะเห็นเป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อ
รายใหม่ของไทยในวันนี้เนี่ยนะฮะ
คือห้าร้อยเจ็ดสิบหกราย

เพราะว่าสิบห้านาฬิกาวันนี้
นะครับ นายแพทย์เกียรติภูมิ

แล้วก็นายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์

บอกว่าเราพบผู้ติดเชื้อ
รายใหม่เพิ่มขึ้นในวันนี้อีก

เช้าสบคแถลงว่า
เราพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่

นาเมษาใช่ไหมที่เราติดแบบแล้วระบาดหนักเนี่ย
วันหนึ่งเราก็สักร้อยกว่าก็ถือว่าเยอะนะนะ นี่หกร้อยแปดสิบเก้านะครับ ยังไม่ถึงขนาดนี้ต่อวันนะคะ
นายแพทย์โอภาษย์อธิบายว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้นะครับ
เริ่มต้นมาจากการพบผู้ติดเชื้อที่ตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาครนะฮะ
จากนั้นมีการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในชุมชน
โดยเฉพาะในแฟลตรอบตลาดกลางกุ้ง
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีชาวต่างด้าวอาศัยอยู่
มีแรงงานต่างอาศัยอยู่ตามภาพเนี่ยฮะมีทั้งตัวตลาดนะครับ
มีทั้งหอพักนะครับนี่ฮะหอพักศรีเมืองนะครับแล้วก็มีจุดทำงานนะครับ
ซึ่งจากการเริ่มต้นเชิงลุกในการตรวจเนี่ยนะฮะ
ตรวจไปทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม คนนะครับ พบผู้ติดเชื้อแล้ว หกร้อยห้าสิบเจ็ด คน
คิดเป็นมากกว่าร้อยละสี่สิบห้านะฮะที่เจอนะครับ
จากนั้นมีการสอบสวนโรคต่อไป
แล้วพบว่ามีผู้ป่วยขยายวงจากสมุทรสาคร

ใช่ค่ะประเด็นที่โอ้โหสำคัญก็คือเรื่องนี้แหละ

เขาเป็นตลาดกลางกุ้งอาหารทะเลเยอะแยะนะ

ถูกต้องนะฮะหลายจังหวัดด้วยนะครับ
อย่างเช่นกรุงเทพเนี่ยเจอสองนะฮะเป็นผู้ไปซื้อกุ้งเอาไปขาย
นครปฐมก็สองสมุทรปราการก็สาม
หลังจากนี้ต้องมีการเฝ้าระวังในจังหวัดอื่นเพิ่มเติมด้วย
เนื่องจากที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครเนี่ย
ก็เป็นพื้นที่ที่จะส่งกระจายสินค้าอาหารทะเลต่าง
ไปในพื้นที่ต่างอีกเยอะแยะเหมือนกัน
แต่ว่าทาง คุณหมอโอภาษย์เนี่ย
ท่านก็ยังยืนยันว่าการค้นหาเชิงรุกเนี่ยอันนี้ถือว่าดีแล้ว
มันจะไม่แพร่กระจายและการระบาดจะอยู่ในวงแคบจะได้จัดการได้

ตลาดกลางกุ้งกับหอพักทั่วไปเนี่ยตรวจแล้วรวมกัน สองพัน กว่ารายนะครับ
วันนี้ก็ตรวจอีก สองพัน รายนะฮะ

แล้วก็มีการปิดพื้นที่ปิดกั้นพื้นที่ไม่ให้มีการเข้าออกแล้วนะครับ
นายแพทย์เกียรติภูมิบอกว่าการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทยเนี่ย
ที่มีตัวเลขวันเดียวเพิ่มขึ้นห้าร้อยกว่าคนหกร้อยกว่าคนเนี่ย
ถือเป็นตัวเลขการติดเชื้อที่เจอมากที่สุดวันเดียวในไทยนะครับ
ถือว่าเป็นการระบาดที่วงกว้างพอสมควร
แต่ยังไม่ได้แพร่กระจายจนถึงขั้นที่จะต้อง หวั่นวิตกว่าจะควบคุมไม่ได้
ถ้า จะควบคุมได้ต่างเนี่ยคาดว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการนับเวลาการปลอดเชื้ออะไรพวกนี้ด้วยที่เราไม่เจอผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ย
อาจจะต้องสักสี่สัปดาห์ นะที่คุณหมอบอกนะฮะ
ก็ต้องร่วมมือกันจริงนะคะต้องกาดอย่าตกจริง

เช้าวันนี้ช่วงเจ็ดโมงครึ่งภาพอย่างที่เห็นค่ะ
กั้นพื้นที่เป็นรั้วรวดหนามเลยนะคะ

ไม่ให้เข้าไม่ให้ออก

รั้วรวดหนามกั้นเป็นแนวยาวนะคะ
เหลือแค่ทางเข้าออกที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาคร
คอยเฝ้าดูแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ผู้ที่พักอาศัยอยู่ในตลาดกลางกุ้ง

หลายคนเขาก็ออกมายืนกันอย่างที่เห็น
เขาจะขออนุญาตออกนอกพื้นที่ค่ะ

เพราะว่าต้องอยู่ในนี้สิบสี่วัน

ตามคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรสาคร
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปพูดคุยทำความเข้าใจ
สุดท้ายก็ต้องยอมปฏิบัติตาม
คนที่พักอาศัยอยู่ภายในที่เป็นคนไทย
บอกกับทีมข่าวบอกว่าไม่ได้ทำงานในตลาดกลางกุ้ง
แต่อยู่ด้านในทีนี้พอมีคำสั่งของทางจังหวัด
ห้ามเข้าห้ามออกไปไหนไม่ได้เลยนะคะ
ก็เลยฝากทางจังหวัดว่าเขาเข้าใจว่ามันคือ

แต่ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลหน่อย
เรื่องของอาหารน้ำดื่มของใช้ที่จำเป็น
และประเด็นสำคัญคือปิดพื้นที่ค่ะ
แต่ก็ควรจะมีการฉีดล้างทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบตลาดด้วย

ก็พอรู้ข่าวก็คือปิดพื้นที่ห้ามเข้าห้ามออก
แล้วก็อยู่ในพื้นที่ก็เลยออกไปหาซื้ออาหารหาซื้อของใช้ไม่ได้
นายสมบัติโพทองอายุห้าสิบสี่ค่ะ
เป็นจักรยานยนต์รับจ้างอยู่หน้าตลาดกลางกุ้ง
ก็บอกว่าพอปิดตลาดกลางกุ้งแบบนี้นะคะ
คนที่หาเช้ากินค่ำก็ได้รับผลกระทบนะคะ
เข้าใจว่าเป็นมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
แต่ก็อยากจะระบายความรู้สึกหน่อย
ว่าที่ผ่านมารายได้ก็แทบจะไม่พอรายจ่ายอยู่แล้ว
และคราวนี้โอ้โหก็น่าจะหนักอีกรอบค่ะ
อย่างเดียวเลยนะพี่ ใส่รถก็ลงพอสองคันเลย เออเนี่ยเป็นน้ำมาอยู่ อืม อืม
มันหมดเลยอะไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนกินนะเนี่ยพี่ไปทำ
อะไรก็ไม่ได้ ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วพี่ตายอย่างเดียวทุกคนอะที่ว่าอยู่ตรงเนี้ย ค่าครองชีพ
ครับวันหนึ่งทุกทีได้วันละสี่ร้อยบาท
พอตอนใกล้โควิดมาปุ๊บ
เหลือวันละร้อยกว่าบาทประมาณได้ร้อยห้าสิบบาท
อืม วันไหนบ้านก็ต้องเช่าอีกพี่ จะเอาที่ไหนกินอะ
นี่นะคะนายสมบัติก็บอกว่ามีภาระต่อเดือนเนี่ย
ครอบครัวต้องใช้จ่ายเป็นหมื่นแบบนี้คงไม่มีรายได้เลย
เพราะว่าเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่หน้าตลาดพอดี

ล่าสุดค่ะทางชมรมผู้ค้ากุ้งสมุทรสาครออกประกาศด่วนนะคะ
ปิดการซื้อขายที่ตลาดกุ้ง
หลังจากพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะนี่คือเอกสารในการออกประกาศนะคะ
ก็ในแถลงการอันนี้เนี่ยบอกว่าเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเพิ่มเติมของโควิดสิบเก้า
และเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อผลที่เกิดขึ้น
ชมรมผู้ค้ากุ้งสมุทรสาครมีมติให้ตลาดกุ้ง
ทำการซื้อขายตั้งแต่วันพรุ่งนี้
ไปจนถึงสามมกราคมปีหน้าเลยนะคะ
ชมรมผู้ค้ากุ้งสมุทรสาครต้องขออภัยเป็นอย่างสูง
ที่อาจจะทำให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง
และผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับผลกระทบไปด้วย
ก็ไม่ใช่แค่ตลาดกลางกุ้งที่เป็นจุดของโควิดสิบเก้าในช่วงนี้นะครับ
พื้นที่ใกล้เคียงก็โอ้โหเงียบเหงาแล้วฮะ

ตลาดนัดข้างโรงเรียนสมุทรสาครบุรณะ
หรือว่าตลาดสดมหาชัยตะบนมหาชัยที่อำเภอเมืองนะฮะ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปเนี่ยครับ
ก็แหมก็ยังว่าแล้วเนาะ

ต้องให้กำลังใจกันจริงนะฮะในช่วงเวลานี้นะครับ
นี่เป็นช่วงบ่ายเย็นที่ผ่านมานะครับ
ถนนเศรษฐกิจหนึ่งตะบนมหาชัยนี่ถนนนี่โล่งเลยฮะ

นี่โล่งเพราะว่าด้วยสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า

ปกติแล้วเนี่ยที่ตลาดนัดข้างโรงเรียนสมุทรสาครบุรณะ

ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเรียกว่าเป็นช่วงแบบคึกคักเลยล่ะ
อืมแต่วันอาทิตย์นี้ฮะหงอยเลยครับ ค่ะ
ตลาดไม่มีคนเดินเลย แต่ว่าที่ตลาดเรามีจุดคัดกรองนะคะ แล้วช่วงก่อนๆนี้ก่อนหน้านี้
ครับดีช่วงก่อนหน้านี้คนเยอะ
เสาร์อาทิตย์คนเยอะค่ะลูกค้ามากัน จาก
ช่วงก่อนหน้านี้คนเยอะค่ะสามอาทิตย์คนเยอะค่ะลูกค้ามากันจากต่างจังหวัดก็มากันเยอะค่ะ
แล้วอยากจะฝากอะไรกับทางผู้เกี่ยวข้องไหมครับ
ให้ช่วยเหลือ อยากให้มาตรวจโควิดที่นี่ค่ะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจ
ใช่ค่ะคนอื่นจะได้กล้ามาแล้วเราก็จะได้สบายใจ
ทางพี่พ่อค้าแม่ค้าก็ฝากมานะฮะบอกตลาดเงียบจริงๆนะครับค่ะ
ไม่มีคนเลยนะฮะก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
คือจะมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้คนหน่อยก็ได้
ใช่ไหมฮะว่าเออมีการฆ่าเชื้อมีการทำความสะอาดมีการป้องกัน
เขาจะได้มาซื้อของกันนะฮะมีแม่ค้าเสื้อผ้าที่ตลาดนัดนะครับ
บอกกับเราว่าเงียบมากจริงนะครับช่วงนี้ตอนนี้ก็รู้สึกแย่ไปหมด
ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตเหมือนกันไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงเหมือนกันนะ
ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากฝากให้กำลังใจซึ่งกันและกันพี่แม่ค้าบอกนะฮะ
เราก็ต้องให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้าที่นั่นด้วยนะฮะแล้วก็ทุกที่นะครับ
ตอนนี้ก็ใส่หน้ากากอนามัยนะล้างมงล้างมือเว้นระยะห่างกันกันแล้วกัน
ใช่ค่ะ เรื่องนี้นะคะก็ต้องถามถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วค่ะ
เมื่อช่วงเย็นนะคะสี่โมงครึ่งนะคะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยพลเอกสุพธมาลานิยม
นาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทย นายวิรศักดิ์วิจิตแสงสี
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครก็ได้มีการประชุมเพื่อติดตามแก้ไข
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ครับ ก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม
ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครค่ะ หลังจากการประชุมค่ะ
นายอนุทินบอกว่าได้สั่งการให้เพิ่มการตรวจให้มากที่สุด เพื่อที่จะได้เกิดความมั่นใจ
ว่าครอบคลุมคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงได้มากที่สุด จัดให้มีโรงพยาบาลสนาม
เพื่อเป็นการเตรียมดูแลรักษาผู้ป่วยที่อาการไม่หนัก
ส่วนเรื่องล็อกดาวน์ก็จะมีการล็อกดาวน์เป็นจุดในชุมชนที่มีการแพร่เชื้อสูง
เป็นจุดจุดครับส่วนด้านเวชพันธุ์ก็ขอให้มั่นใจว่ามีความพร้อมเพียง
พอสามารถเสริมได้ตลอด แล้วก็ประชุมกับทีมงานที่กระทรวงสาธารณสุข
พร้อมลงพื้นที่มาดูว่าการตรวจหาเชื้อเป็นยังไงบ้าง
ยิ่งตรวจมากก็คือต้องเจอมาก ทำการรักษาก็คือจะรักษาตามสภาพ
ภาพของแต่ละคน นายอนุทินบอกว่าขอร้องประชาชนอย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะคะ
รัฐมนตรีสาธารณสุขบอกแบบนี้นะคะ ใช่ค่ะ นี่เพิ่งลงพื้นที่ไปนะฮะเนี่ย
บอกว่าทุกอย่างอยู่ระหว่างการควบคุมครับขอร้องว่าช่วงนี้ค่ะ
เพื่อให้ความปลอดภัยมีมากยิ่งขึ้นก็ขอความร่วมมือในเรื่องของ
มาตรการต่าง ครับ เว้นระยะห่างทางสังคมสวมใส่หน้ากากอนามัย
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอลหรือสบู่บ่อยๆสิ่งนี้จะทำให้ทุกคนปลอดภัย
รัฐมนตรีบอกแบบนี้นะคะส่วนเรื่องแรงงานต่างด้าวที่ถูกกักตัวค่ะ
ทางจังหวัดจะดูแลเรื่องอาหารเรื่องของภาพรวมทั้งหมดนะคะ
ตอนนี้ทุกจังหวัดก็มีการเฝ้าระวังมีความพร้อมทั้งเรื่องของการป้องกันควบคุม
ถ้ามีโผล่ไปที่ไหนก็จะมีสถานพยาบาลห้องแยกมียามีทุกอย่างพร้อมหมด
เครือข่ายด้วยกันเองก็จะมีการพูดคุยถามอาการคนไข้อยู่ตลอดนะคะ
ระบบทุกอย่างเนี่ยรัฐมนตรีอนุทินบอกว่าเหมือนกับเตรียมเอาไว้หมดแล้ว
สำหรับการควบคุมก็จะพยายามขีดวงให้มากที่สุด
ควบคุมดูแลตามคำสั่งของผู้ราชการจังหวัดนะคะ
ก็จะมีมาตรการต่างมาดูแลให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้น
ครับ ก็เนี่ยค่ะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกรัฐมนตรีอนุทินพร้อมคณะ
ก็ลงพื้นที่ไปที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครไปคุยกับเจ้าหน้าที่
แล้วก็ไปเยี่ยมเยี่ยนแรงงานต่างด้าวที่ถูกกักตัวอยู่ภายในตลาดนะคะ ครับ
ท่านผู้ชมครับมีบรรยากาศแรงงาน เมียนมานะครับเมื่อเก้านาฬิกาที่ผ่านมานะฮะ
มีกรมควบคุมโรค สาธารณสุขนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขสมุทรสาคร โรงพยาบาลด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ด้วย ได้นำรถพระราชทานเป็นรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย พร้อมกับรถตรวจเคลื่อนที่โควิด สิบเก้า
แล้วก็เก็บตัวอย่างค้นหาผู้ป่วยในชุมชนนะครับ
เป็นหอพักแถวตลาดไทยยูเนียน
ที่ตะบนท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ที่ท่านเห็นเนี่ยโอ้โหจะเห็นว่าแรงงานชาวเมียนมานี่มารับการตรวจเยอะมากนะครับ
นี่เป็นการตรวจเชิงรุกนะฮะท่านผู้ชมครับ

เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อนะครับ
ถ้าเจอจะได้เข้าเข้าสู่การรักษาอย่างรวดเร็วนะครับ
มีการตั้งเป้าเอาไว้ว่าทั้งหมดที่จะต้องตรวจเนี่ย
เป็นแรงงานชาวเมียนมาในพื้นที่สมุทรสาครเนี่ย
ประมาณ หนึ่งหมื่นสามร้อย ตัวอย่างนะครับ
ก็มีแผนที่จะค้นหาผู้ป่วยเพิ่มเติมนะครับ

เดี๋ยว ยี่สิบสอง ธันวาคมก็จะไปที่บ้านเอื้ออาทรท่าจีนตลาดเคหะนาดี
ธันวาคมไปตลาดโกรกกรากกับตลาดนัด
รวมทั้งหอพักมหาชัยนิเวศด้วยนะฮะ

ทั้งแรงงานหรือว่าผู้คนในพื้นที่
แต่คนที่เห็นภาพนี้ก็แอบเป็นห่วงนะคะ

แต่ก็ค่อนข้างจะใกล้ชิดกันพอสมควรเหมือนกัน
ถึงแม้จะใส่หน้ากากอนามัยก็ตาม
แต่คนก็บอกว่าโอ้โหก็คนเยอะเหลือเกิน
มันก็เลยนึกถึงภาพว่าเออทำไมพอติดคนนึง
ถึงไปอีกคนอีกคนนึงได้โดย มันก็ต้องช่วยกันต่อไปแล้วฮะ นะคะ
ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องของสถานศึกษาค่ะ
สมุทรสาครสั่งปิดสถานศึกษาทั้งจังหวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ล่าสุดนายนัทพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
สั่งการให้โรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
ดำเนินการใช้มาตรการจัดการเรียนการสอนโดยไม่ต้องเข้าชั้นเรียน
ให้ปรับเป็นการเรียนผ่านออนไลน์เรียนอยู่ที่บ้านหรือเรียนทางไกล
ผ่านทีวีดาวเทียม ดี แอล ที วี นะคะตั้งแต่วันจันทร์นะคะ
วันพรุ่งนี้ค่ะไปจนถึงสามมกราคมปีหน้า
นายอัมพรพินาศาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็พูดเสริมในส่วนของนักเรียนนะคะที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสาครแต่ไปเรียนนอก
พื้นที่ ก็ต้องให้โรงเรียนเหล่านี้ประสานไปยังผู้ปกครองนะคะ ให้นักเรียนที่ต้องไปเรียนนอกเขตพื้นที่
หยุดเรียนและเรียนที่บ้านหรือเรียนผ่านออนไลน์เหมือนกัน
เหมือนกับมาตรการที่ใช้ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครก็ต่อเนื่องไปจนถึงสาม
มกราคมปีหน้าค่ะตามที่คณะกรรมการโรคติดต่อได้มีคำสั่งให้
เฝ้าระวังนะคะ กระทรวงศึกษาธิการก็เลยมีการกำชับค่ะ
ว่าโรงเรียนก็ต้องดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดนะคะต้องตามดูว่ามีนักเรียนหรือผู้ปกครอง
ที่ไปเกี่ยวข้องกับบุคคลที่อยู่ในข่ายเกี่ยวยงกับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือที่ช่วยกันคัดกรองอีกด้านหนึ่งนะคะ
ถ้ามีความเกี่ยวยงก็ต้องรายงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่วนจะมีการขยายระยะเวลาเพิ่มเติมหรือเปล่า
เนี่ยก็ต้องดูตามสถานการณ์นะคะก็ตอนนี้ก็ต้องติดตามคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อ
อย่างใกล้ชิดนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็เลยบอกว่า ครับ
คือค่อนข้างมั่นใจว่าทุกโรงเรียนวางแผนเอาไว้ชัดเจน
โรงเรียนในจังหวัดอื่นก็ต้องขอให้ผู้บริหารและคุณครูเฝ้าระวังเหมือนกัน
โดยเฉพาะการคัดกรองก่อนเข้าเรียนนะคะใส่หน้ากากอนามัยล้างมือเว้นระยะห่าง
เรื่องของการรับประทานอาหารปรุงสุกอย่างนี้ทุกอย่าง
ต้องดูแลร่วมกันต้องให้ความร่วมมือกันถึงจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้
สมุทรสาครตอนนี้ต้องบอกว่าหนักนะฮะ ค่ะ
ผู้ชมครับดูบรรยากาศอีกสักเรื่องกันแล้วกัน
เดี๋ยวเราจะไล่ไปจังหวัดอื่นต่อนะฮะ ท่านที่อยู่ที่กรุงเทพก็ต้องรอฟังนะครับ ใช่ค่ะ
มาตรการกรทมวันนี้ออกมาเนี่ยเรื่องเขาดาวน์ปีใหม่นี่ก็จะจัดไม่จัดอย่างไร

วันนี้มีการเลือกตั้งนายกอบจและสมาชิกอบจนะครับ
ค่ะยังเลือกตั้งปกติค่ะวันนี้ไม่ได้หยุดค่ะที่สมุทรสาคร

ตอนแรกเมื่อวานก็ถามไปในพื้นที่ว่าเอ๊ะวันนี้คือล็อกดาวน์แล้ว

เขาก็บอกให้ออกไปได้แต่ก็มีมาตรการเหมือนกันทุกจังหวัดนะฮะ
ต้องใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างมีการตรวจวัดอุณหภูมิ
แต่ที่สมุทรสาครนี่บอกว่าบางตาจริงนะฮะ
นี่เป็นพื้นที่เขตเลือกตั้งต่างนะครับ
ที่เราได้ไปตรวจสอบมานะครับ
ผู้ว่าสมุทรสาครวันนี้ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ
เรื่องการเลือกตั้งนายกอบจกับสมาชิกอบจนะฮะ
ท่านผู้ราชการจังหวัดเนี่ยนายวิรศักดิ์วิจิตแสงสีนะครับ
วันนี้ไปตรวจนะฮะที่จุดลงคะแนนที่โรงเรียนเอกชัย
หน่วยเลือกตั้งที่สิบเอ็ดเขตแปดตำบลมหาชัยนะครับ
แล้วก็บอกถึงสถานการณ์ของสมุทรสาครนะฮะ
บอกว่าตอนนี้ก็ต้องใช้รถโมบายเคลื่อนที่ออกไปตามแหล่งชุมชนต่าง
โดยเฉพาะในจุดที่มีผู้ใช้แรงงานชาวต่างด้าวเนี่ยอยู่กันค่อนข้างมาก
เพื่อไปตรวจเชิงลุกเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับ
เท่าที่ประเมินตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าทุกคนให้ความร่วมมืออย่างดี

ขณะเดียวกันการเลือกตั้งอบจครั้งนี้นะครับ
เดิมสมุทรสาครตั้งเป้าว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์ประมาณร้อยละเจ็ด

เพราะว่าหลายท่านก็ไม่กล้าที่จะเดินทางออกมาใช้สิทธิ

ทีนี้ค่ะเราก็ต้องไปดูจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะคะ
อย่างที่บอกว่าพื้นที่ใกล้เคียงก็เริ่มมีการกระจายไปแล้ว

แต่ละจังหวัดเขาก็จะมีมาตรการเข้มข้นออกมาตอนนี้
ที่จังหวัดพระนครศรีธุยามีผู้ติดเชื้อที่มีทางจังหวัด
เขาออกมาให้ข้อมูลนะคะว่าจะต้องมีการป้องกันและเฝ้าระวัง
เพราะว่าเป็นผู้หญิงคนนึงที่เขาเดินทางกลับมาจากไปทำงานที่ร้านเสริมสวยในจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็เข้ามาในพื้นที่จังหวัดพระนครศรียุธยาค่ะ

เป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้าแบบไม่มีอาการค่ะคุณผู้ชม
เป็นผู้หญิงนะคะกลับมาจากไปทำงานร้านเสริมสวยในจังหวัดเชียงใหม่

โดยสารมากับรถบัสสองชั้นท่าตอนกรุงเทพ
นั่งมาชั้นล่างนะคะมากันสามคน
แต่ผู้ป่วยคนนี้เขายืนยันว่าเขาใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
วันที่สิบเจ็ดธันวาคมประมาณตีห้าก็เดินทางไปถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ลงรถที่บริเวณต่างระดับบางปะอินถนนสายเอเชีย
จังหวัดพระนครศรีธุยาในแพทย์พีระอารีรัตน์
เป็นคนออกมาเปิดเผยข้อมูลนะคะ ถัดมาก็คือสิบแปดธันวาคมนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาก็นั่งท้ายรถกระบะไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
ที่โรงพยาบาลบางปะอินสักประมาณสิบโมงครึ่ง
ถัดไปสิบเก้าธันวาคมแปดโมงเช้าไปเดินซื้อของที่ตลาดเช้า
ตลาดหมู่บ้านสีทองอำเภอบางปะอินและในวันเดียวกันนั่นแหละค่ะ
รู้ผลตรวจนะคะ ว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าแต่ประเด็นคือเธอไม่มีอาการเลยนะครับ
คุณภาคภูมิคุณผู้ชมไม่มีอาการเลยแต่ติดเชื้อนะคะ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลทันที
ทีนี้ค่ะทีมสอบสวนโรคติดต่อและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยควบคุมโรค
ค้นหาผู้สัมผัสที่เดินทางมาด้วยกันนะคะ รถบัสคันเดียวกัน ที่ทำงานเดียวกัน ครับ
วินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่เธอนั่งไปคือทุกคนที่อยู่โดยรอบอะค่ะ
เขาก็ต้องตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
เบื้องต้นนะตอนนี้สำหรับกรณีผู้ป่วยหญิงรายนี้นะคะมีผู้ที่อยู่รอบตัวและมีความเสี่ยงสูงในสิบคน
คนนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอบังปะอินก็ไปตรวจหาเชื้อแล้วนะคะ
แล้วก็ให้มาตรวจเรื่องของอาการโควิดสิบเก้าส่วนตัวผู้ป่วยเองเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ไปดูเรื่องของที่พักด้วยนะ
ต้องไม่ต้องแบบไม่ประมาทนะคะต้องไปหาคุณหมอนะคะ
ต้องไปพบคุณหมอนะคะไปตรวจหาโควิดสิบเก้าทันทีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ครับ
นี่ทางเชียงใหม่เขาก็ต้องไล่ตรวจสอบเหมือนกันนะฮะเพราะว่าหญิงคนนี้มาจากเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ
สมุทรปราการนะครับท่านผู้ชมครับพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเหมือนกันนะครับ
นายวัญชัยคงเกษมผู้ราชการจังหวัดสมุทรปราการ
วันนี้เป็นประธานประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
มีทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดด้วยนะครับ
หลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่มีผลยืนยันแล้วสามคนนะฮะ
ในสามคนเนี่ยเป็นคนไทยสองนะฮะอีกคนนึงเป็นชาวลาวนะครับ
อายุสามสิบเอ็ดปีนะครับคนนี้เนี่ยเป็นลูกจ้างในตลาดปากน้ำ
แต่มีประวัติเดินทางไปรับหอยที่ตลาดมหาชัยสมุทรสาคร
นี่นะฮะ ซึ่งทางท่านผู้ว่าเนี่ย ให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าตอนนี้ก็ถือว่ายืนยันได้ทั้งสามคนเนี่ยล้วนแต่เป็นลูกจ้างขนส่งด้านประมงนะครับ
ตอนนี้ก็เข้าสู่การรักษาตัวแล้วนะครับดูไทม์ไลน์หน่อยนะครับ
เอาชาวลาวก่อนนะฮะที่อยู่ที่สมุทรปราการและติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
เดินทางไปตลาดมหาชัยสมุทรสาครเพื่อไปนำหอยเอามาส่งที่ตลาดปากน้ำสมุทรปราการไปสิบสี่ธันวาคมนะฮะ
แล้วก็มีไข้นะครับก็มาตรวจรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรปราการแล้วพบเชื้อโควิดสิบเก้า สิบหกธันวาคม
ตอนนี้ได้เอาผู้ใกล้ชิดกับผู้ชายชาวลาวคนนี้เนี่ยนะฮะที่มีความเสี่ยงในการสัมผัสใกล้ชิดมาตรวจคัดกรองแล้ว ยี่สิบสอง คน
คนนี้แบ่งเป็นผู้ที่เสี่ยงสูงสิบเอ็ดแล้วก็เสี่ยงต่ำเสี่ยงต่ำสิบเอ็ดนะครับแต่ทั้งหมดนี้ผมได้ลบนะฮะ
ก็ยืนยันได้แล้วนะครับ มีตอนนี้มีอยู่สามราย นะครับ
รายแรกก็ เป็น
ชาวลาวนะครับก็ ติดต่ออยู่กับทาง ตลาด ที่มหาชัยนะครับ
แล้วก็เป็น เกี่ยวกับการขนส่งทางประมงนะครับ
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการตอนนี้ก็รับตัว ไว้รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรปราการหนึ่งรายนะครับ
อยู่ที่ โรงพยาบาลเมืองสมุทรนะครับ
แต่เห็นว่าส่งไปที่ชัยประการ
ก็มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายกับตอนที่มีผู้คนไปดูมวยที่สนามมวยลุมพินี
ใช่ไหมฮะเมื่อช่วงการระบาดของโควิดสิบเก้าของเรานะฮะ
ต่างคนก็ต่างกลับภูมิลำเนาตนเองแล้วก็ทำกิจกรรมเพราะว่าไม่รู้ตัวว่าติดโควิดสิบเก้า
ก็ต้องไปไล่กันต่อว่าใครเจอเจอเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยนะครับ
ท่านผู้ชมครับในกรุงเทพก็พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในช่วงเวลานี้นะฮะ
เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศนะครับ
ดูทางกรุงเทพก่อนวันนี้มีการประชุมนะฮะประชุมของทางกรทมนะครับ
แล้วก็ประกาศสิบมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
เพราะกรุงเทพเองก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากสมุทรสาครนะฮะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับก็มีมาตรการอยู่สิบอย่างนะครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะท่านที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ
หลังจากมีการประชุมคณะกรรมการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อของกทมนะครับ
เพื่อรับมือกับโควิดสิบเก้านะครับ
หนึ่งก็คือประกาศปิดโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยในสังกัดกทมนะฮะ
ปิดโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนในสังกัดกอทมนะฮะ
ในพื้นที่ที่ติดต่อกับจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยปิดสิบสี่วันเลยนะครับ
ตั้งแต่พรุ่งนี้นะฮะจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ถึงวันที่ สี่ มกราคม หกสี่ นะครับ
จะเป็นโรงเรียนในพื้นที่เขตบางขุนเทียนบางบอนและหนองแขม
ให้บุคลากรที่ เป็นบุคลากรของกรทมแล้วต้องเดินทางไปกลับกรุงเทพสมุทรสาคร
หรือมีที่พักอาศัยในสมุทรสาครเนี่ย ให้ทำงานที่บ้าน
แล้วก็กิจกรรมที่มีการรวมตัวกันเป็นจำนวนมากนะครับ
เทศกาลปีใหม่นะกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีแล้วก็งานรื่นเริงเนี่ย
ขอความร่วมมือภาครัฐและเอกชนงดจัดกิจกรรมนะครับ
และหากจะจัดงานต้องเสนอแผนควบคุมโรค
เพื่อขออนุญาตกับสำนักอนามัยกรทมเพื่อพิจารณาก่อนนะฮะ
และวันนี้ครับตั้งแต่ เวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ย
จะตั้งด่านคัดกรองแรงงานต่างด้าวสี่จุดนะฮะ
คือถนนเพชรเกษมถนนพระรามสองถนนบรมราชชนนี
เรียบคลองพิทยาลงกรตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ในสวนสาธารณะนี่ยังเปิดให้บริการตามปกตินะครับ
เพื่อการออกกำลังกายแต่งดการรวมตัวค่ะนะฮะ
ไปออกกำลังกายได้แต่ว่าท่านจะไปนั่งจับกลุ่มรวมตัวไม่ได้นะครับ
กรทมบอกว่าจะทำการตรวจค้นเชิงลุกด้วยนะครับ
จะจัดเจ้าหน้าที่ตรวจค้นหาเชื้อโควิดสิบเก้าเชิงรุก
แรงงานต่างด้าวที่ทำงานตลาดสด สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง แห่ง
พ่อค้าแม่ค้าคนกลางที่มีการติดต่อซื้อขายสินค้าอาหารทะเล
จากจังหวัดสมุทรสาคร นอกจากตลาดสดก็จะดำเนินการคัดกรองเชื้อโควิด
แรงงานต่างด้าวในแคมป์คนงานก่อสร้างด้วยนะฮะ
แล้วก็จะขอความร่วมมือศาสนสถานนะครับในพื้นที่กรุงเทพ
ขอให้งดให้แรงงานต่างด้าวเข้ามาทำกิจกรรมภายในพื้นที่
จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
จากนี้นะครับให้โรงเรียนในกรทมไปสำรวจผู้ปกครองของนักเรียนที่เป็นแรงงานต่างด้าวด้วยนะครับ
เพื่อให้เข้ามาสู่กระบวนการคัดกรองโควิดด้วยนะครับ
ต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคนต้องเว้นระยะห่างของโต๊ะอาหาร
งดเต้นด้วยนะฮะ อ่าแล้วก็การจับกลุ่มนะครับ
ถ้าท่านยังเปิดเรื่องของผับบาคาราโอเกะอยู่นะครับ
ทางกรทมนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าสถานการณ์ในกรุงเทพตอนนี้เนี่ย

ไม่ปกติแต่ยืนยันว่าเป็นสถานการณ์

สิบเก้า สุดท้ายกรุงเทพมหานคร

กรุงเทพมหานครตอนนี้เรา

เป็นสถานการณ์ที่เราเคยควบคุมได้แล้ว

ถ้าเกิดเราทุกคนให้ความร่วมมือกันอย่างดี

ได้อีกครั้งเหมือนที่เราได้ทำมาแล้วนะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่กังวลกันนะฮะ

คนถามเยอะค่ะในโลกโซเชียลว่าตกลงยังไง

นายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค

ว่ามีเชื้อโควิดสิบเก้าปนเปื้อนในอาหารเนี่ย

จะสามารถถ่ายทอดให้กับคนได้

แม้จะยังไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์

เพราะว่าคนก็กังวลใช่ไหม
เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยมันเริ่มต้นมาจาก

ตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาคร

ว่าเอาอย่างนี้นะฮะทานให้สุกไว้ก่อน

อุ่นเอิญอะไรให้เรียบร้อยให้สะอาดให้ปลอดเชื้อโรคเนี่ยอันนี้แน่นอนที่สุด
นะกินร้อนช้อนกลางของใครของมันด้วยนะ ช้อนตัวเองเนี่ยเป็นช้อนกลางเนี่ย ช้อนตัวเอง
แต่เป็นของตัวเองนี่แหละนะฮะแล้วก็ล้างมือให้เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ค่ะมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนของพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
โศกกรุงเทพหานครก็บอกว่าตอนนี้ในกรุงเทพมีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้า สองคนนะคะ
เป็นแม่ค้าคนกลางที่เดินทางไปทำการซื้อขายที่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร
ไทม์ไลน์เป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมสองคนนี้นะคะ แม่ค้าในย่านประชาชื่นเขตบางซื่อเป็นผู้หญิงอายุเจ็ดสิบแปดค่ะ
เป็นแม่ค้าคนกลางรับซื้ออาหารทะเลที่จังหวัดสมุทรสาครไปขายที่บ้านในย่านประชาชื่นเขตบางซื่อ
มาดูไทม์ไลน์หนึ่งถึงสิบเอ็ดธันวาคมของผู้หญิงคนนี้นะคะ ครับ
ตอนตีห้าค่ะก็ไปซื้อของที่ตลาดมหาชัยกับลูกชาย ไปด้วยรถยนต์ส่วนตัว
สิบโมง ก็นำของกลับมาไว้ที่บ้านพัก รอลูกค้ามารับแล้วก็ขายของทั้งวันนะคะ
อันนี้คือช่วงวันที่สิบเอ็ดธันวาคมนะคะ สิบสองธันวาคม เริ่มมีอาการแสบจมูก
แสบหน้าอก ซื้อยามากินเองค่ะ สิบห้าธันวาคมปวดหัวลิ้นรับรสน้อย
สิบหกธันวาคมเจ็บคอมีน้ำมูกปวดหัวหายใจลำบากเสียงเปลี่ยน สิบแปดธันวาคมช่วง แปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
ไปรักษาที่โรงพยาบาลเกษมราชประชาชื่นสองทุ่มครึ่ง
พบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะครับอันนี้คนแรกนะคะในพื้นที่กรุงเทพ
ส่วนอีกคนนึงนะคะเป็นผู้หญิงค่ะอายุสามสิบสาม
เป็นแม่ค้าขายกุ้งสดที่ตลาดในเขตคลองสามวา ก็ได้มีการไปรับซื้ออาหารทะเลจากแพปลา
ที่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ก็นำมาขายที่ตลาดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสองทุ่มทุกวัน ครับ
ตามเวลาที่ขึ้นอยู่หน้าจอก็คือช่วงเวลาวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนถึง สิบ ธันวาคม
เขาก็จะรับซื้อขายอาหารทะเลลักษณะแบบนี้ ช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสาม ธันวาคม
ก็รับซื้ออาหารทะเลจากแพร่ปลาที่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครกับแฟนและลูกน้องนะคะ
แล้วเขาก็อยู่กับแฟนกับลูกน้องกับพี่ชายพี่สะพ้าย สิบสี่ธันวาคมเริ่มมีอาการค่ะ
เริ่มจามมีน้ำมูกก็เลยไม่ได้ไปขายของที่ตลาด สิบห้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคมมีน้ำมูก
มูกเริ่มไม่ได้กลิ่นแล้วนะคะ สิบแปดธันวาคมไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชน ครับ
ผลการตรวจออกมาแต่ก็ต้องรอการตรวจย้ำอีกครั้งหนึ่ง
เป็นรอผลยืนยันอีกรอบนึงอะค่ะสิบเก้าธันวาคมเพราะว่าไปที่โรงพยาบาลเอกชน
สิทธิ์ประกันสังคมแล้วก็คัดกรองผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในครอบครัวสี่คนด้วยนะคะ
ครับนี่นะคะ ทางกรุงเทพก็เลยร่วมกับกรมควบคุมโรค
สอบสวนผู้สัมผัสในครอบครัวของผู้ติดเชื้อทั้งสองรายนี้ อ่า
ห้าสิบห้าคนนะคะคนที่อยู่รอบตัวผู้ติดเชื้อสองรายนี้ค่ะ
แล้วก็มีการทำความสะอาดที่พักอาศัยของทั้งสองราย ติดตามผู้ที่สัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
ทมก็เลยย้ำเตือนแบบนี้นะคะว่าขอความร่วมมือ
หนึ่งเลยคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพแล้วมีประวัติเดินทางไปตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร
ตั้งแต่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นมาค่ะให้ไปตรวจโควิดสิบเก้าได้
ทุกโรงพยาบาลสังกัดกรทมนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ให้แจ้งประวัติความเสี่ยงค่ะ หรือถ้าสงสัยติดต่อไปได้ที่สายด่วนสำนักอนามัย
คนที่อยู่ในกอทมรวมถึงลูกจ้างพนักงานโดยเฉพาะชาวต่างชาติ

ให้บริษัทห้างร้านหน่วยงานเอกชนและภาครัฐ
ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าอย่างเคร่งครัด
โดยเฉพาะสถานที่ที่มีการรวมตัวกันของคนเป็นจำนวนมากค่ะ ครับ
ท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่ากทมเนี่ยมาตรการหลายสิ่งหลายอย่าง
วันนี้เรื่องงานเขาดาวน์ปีใหม่สวดมนต์ข้ามปีงานรื่นเริงช่วงปีใหม่
ขอให้งดนะฮะงดจัดกิจกรรมนะครับ
แต่ถ้าจะจัดเนี่ยหน่วยงานไหนภาครัฐเอกชนจะจัด
ต้องทำแผนในการควบคุมโรคแล้วขออนุญาตสำนักอนามัยกรทมก่อนนะฮะ
ต้องขออนุญาตก่อนนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเห็นเรื่องนี้แล้วตกใจนะฮะ
เขาเผยแพร่ภาพนี้ครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
ผู้นำชุมชนย่านวัดเกาะเขตสายไหมเนี่ยไปเจอแรงงานชาวเมียนมา
เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสมุทรสาครออกจากที่นั่น
หลบซ่อนตัวอยู่ในโรงงานเย็บผ้าแห่งหนึ่งในเขตสายไหมฮะ
นี่ฮะซึ่งเมื่อวานนี้เป็นวันที่ทางสาธารณสุขเนี่ย
เขาตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเป็นจำนวนมาก
หลายร้อยคนเลยอะที่สมุทรสาครอะ
แล้วเขาต้องไล่ตรวจหมดใช่ไหมฮะทุกคนต้องเข้าสู่การตรวจหมด
แต่ปรากฏว่าสี่คนนี้นะครับออกจากสมุทรสาคร
พื้นที่เสี่ยงซึ่งเมื่อวานเขาประกาศปิดห้ามเข้าออกใช่ไหม
เขาล็อกดาวน์แล้ว เนี่ยฮะเมื่อวานนี้ฮะ
เข้ามาอยู่ที่เขตสายใหม่ครับที่โรงงานเย็บผ้าแห่งหนึ่งนะครับ
โอ้โหแล้วทางผู้นำชุมชนเนี่ยเขาได้รับแจ้ง
เขาก็มากับเจ้าหน้าที่เลยนะฮะมากับอสมด้วยนะครับ
มากับผู้ช่วยสอสอเขตสายใหม่ด้วยมาถึงก็รับตัวไปแล้วนะครับ
สักถามประวัติอย่างละเอียดนะฮะแล้วก็กำชับให้ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่
สัมผัสกับแรงงานชาวเมียนมาทั้งสี่คนนี้ห้ามออกจากที่พักอย่างเด็ดขาด
ต้องกักตัวค่ะนะแล้วต้องรอการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
ส่วนทั้งสี่คนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าวันพรุ่งนี้นะครับ โอ้โห
ออกมาจากสมุทรสาครคุณเป็นแรงงานด้วยนะฮะ
แล้วคุณไม่เข้าการตรวจวัดเชื้อที่สมุทรสาครหลบมันอยู่ที่เขตสายใหม่กรุงเทพ
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของแรงงานต่างด้าวเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ไปดูที่ด่านพรมแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองค่ะ
ที่บ้านวังตะเคียนใต้ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เมื่อเช้าอะค่ะ
มีแรงงานชาวเมียนมาประมาณสองร้อยคนนะคะ เดินทางกันมาด้วยรถตู้อย่างที่เห็นภาพเนี่ยค่ะ ครับ
รถตู้ก็เป็นสิบคันได้เพื่อจะกลับไปฝั่งเมียนมาก็คือมีการเหมารถตู้กันน่ะนะคะ
หลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอแม่สอดนายพัฒระดันัยอุทัยรัฐ
ก็เลยนำกำลังพลอาสาอำเภอแม่สอดลงพื้นที่ไปตรวจคัดกรอง ปรากฏว่าพบแรงงานชาวเมียนมาเดินทางมาจากตลาดมหาชัย
อ่าจังหวัดสมุทรสาครก่อนประกาศล็อกดาวน์อะค่ะ ออกมาก่อนนะ
สิบเก้าคน จากการตรวจคัดกรองทุกคนอาการปกติอุณหภูมิปกติ ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องผลักดันแรงงานทั้งสิบเก้ารายนี้ กลับประเทศเมียนมาไปนะคะ
อกจากนี้ค่ะก็ต้องกักตัวคนขับรถตู้โดยสารที่มาจากมหาชัยด้วย
รวมทั้งคนขับรถที่มีป้ายทะเบียนสมุทรสาครสามคน ก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลแม่สอด
สิบสี่วันตามมาตรการเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าถ้าปล่อยไป
ไม่แน่ใจว่ามีการติดเชื้ออะไรกันระหว่างทางหรือเปล่าเพื่อความปลอดภัยกักตัวเอาไว้ก่อนนะคะ
แต่ว่ามันก็เกิดปัญหานิดหน่อยคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าคนขับรถตู้บางคนเขาก็ไม่ยอมให้กักตัว
เขาบอกว่าไม่ได้มีการประกาศเอาไว้ก่อนเขาไปถึงปุ๊บเขาข้ามพื้นที่ข้ามจังหวัดมา
เขากักตัวทันทีโดยไม่ได้มีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมเขาก็ไม่พร้อมที่จะรับการกักตัว
แต่สุดท้ายเขาก็ต้องยอมค่ะ
ดูที่สตูนอีกสักจังหวัดแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
สตูนเนี่ยมีการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าในชาวเมียนมาสิบเอ็ดคนนะครับ
เป็นแรงงานชาวเมียนมาเป็นผู้ชายนะฮะทั้งสิบเอ็ดคน
ลักลอบหนีเข้ามาในพื้นที่สตูนผ่านทางช่องทางทางธรรมชาติ
ค่ะ นี่ฮะโอ้โหเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวมามาดำเนินคดีที่สภ.เมืองสตูลด้วยนะครับ
เข้ามาเมื่อวานนี้สิบเก้าธันวาคมนะครับ
ปรากฏว่า เมียนมาทั้งสิบเอ็ดคนนี้นะครับ
เข้ามาเนี่ยก็แน่นอนว่ามาทางช่องทางทางธรรมชาติเนี่ย
ก็ไม่ได้ผ่านเข้าศูนย์การกักกันนะครับ
โอ้โหแล้วตรงนี้นะครับสามารถควบคุมตัวไว้ได้นะครับสิบเอ็ดคนนี้
ทางตำรวจนะครับ วันนี้ได้พาไปหอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองสตูนนะครับ
แล้วก็เอาไปเก็บตัวอย่างสารคัดหลังนะฮะ
เพื่อตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าผลจะออกพรุ่งนี้นะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้นะครับเพราะว่าทั้งหมดเนี่ย
ลักลอบเข้ามาทางช่องทางทางธรรมชาตินะฮะตอนนี้ก็คุมตัวอยู่ที่สภ.เมืองสตูลนะครับ
แต่ว่าหลังจากที่มีแรงงานชาวเมียนมาเข้ามาทางช่องทางนี้เนี่ย
ชาวบ้านที่อยู่ที่สตูนบอกว่าโอ้โห กังวลมากนะฮะเขาก็เครียดกันหมดนะครับ
เกรงว่าจะมีการเอาเชื้อโควิดสิบเก้าเข้ามาแพร่ระบาดหรือเปล่า
เพราะว่าที่เมียนมาเองตอนนี้เนี่ยก็ระบาดหนักอยู่นะฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีสถานที่กักตัวที่แน่ชัดนะครับว่านำไปกักตัวตรงไหนนะครับ
นอกจากที่สพเมืองสตูนได้เอาตัวมาดำเนินคดีนะครับ
ในส่วนพื้นที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนต่างเนี่ย
ผู้ว่าบอกว่าก็สั่งให้เข้มงวดกวดขันให้เข้มข้นมากขึ้น
ทั้งทางบกทางทะเลนะครับช่องทางทางธรรมชาติต่าง
ขอให้ชาวบ้านในพื้นที่ต่างริมเขตแนวชายแดนเนี่ย
ให้ช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยเพราะแรงงานชาวต่างด้าวเนี่ย
ส่วนมากก็จากมาเลเซียนี่ก็มีที่หลบหนีเข้ามาทางสตูน
แต่ว่าก็มาจากหลายเชื้อชาตินะฮะ ใช่
คุณผู้ชมคะขอต่อเนื่องด้วยเรื่องโควิดสิบเก้ากันอีกหน่อยนึงนะคะ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะจริง

เนื่องด้วยตัวเลขที่สมุทรสาครที่โอ้โหวันเดียวเนี่ยห้าร้อยกว่าคน
ก็ต้องยอมรับว่าเป็นตัวเลขที่ทุกคนฟังแล้วก็ตกใจ
ถึงแม้ว่าโฆษกสวบคจะบอกว่าไม่ใช่การระบาดระลอกสอง
แต่เป็นการระบาดใหม่อย่างนี้
ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันว่าเราจะต้องรับมือกันยังไงดี
ทีมข่าวของเราไปเห็นเฟซบุ๊คของคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ
ในแพทย์ธีระวรธนรัฐคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เฟซบุ๊กเนี่ยค่ะ คุณหมอได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว อ่า
ซึ่งรายละเอียดน่าสนใจค่ะคุณหมอโพสต์บอกว่า
ไม่เชื่อว่าติดเชื้ออยู่ในวงจำกัดห้าร้อยกว่าคน
จากพันกว่าคนที่ตรวจเพราะสมุทรสาครมีประชากรมากกว่าห้าแสนคน
กว่าคนเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งในน้ำยังไม่ได้ตรวจอีกมากมาย
และมีโอกาสที่จะมีคนติดเชื้ออยู่ในพื้นที่อื่นแล้วด้วยเช่นกัน
โดยเฉพาะเขตเมืองประเทศต่างทั่วโลกที่ระบาดซ้ำ เจ็ดสิบ กว่าประเทศ
ส่วนใหญ่เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไม่อยู่คุมไม่ได้หาต้นต่อไม่ได้
ระบาดซ้ำจะมียอดติดเชื้อสูงสุดต่อวันมากกว่าเดิมราวห้าเท่าค่ะ
ไทยเราเคยมีสูงสุดหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนต่อวัน
ถ้ามีการระบาดซ้ำจำนวนจะพุ่งไปถึง เก้าร้อยสี่สิบ คนต่อวันก็เป็นไปได้

และการระบาดซ้ำจะใช้เวลานานกว่าเดิม
ถึงสองเท่าในการควบคุมโรค
หากเกิดขึ้นจะใช้เวลาราวแปดสิบแปดวันค่ะ
มาตรการสำคัญอย่างยิ่งที่รัฐต้องทำก็คือ
ปิดจังหวัด และตรวจทุกคนที่อยู่ในจังหวัด
บังคับให้ใส่หน้ากากอนามัยแบบ ร้อยเปอร์
เป็นลักษณะของการบังคับเลยครับ
สมุทรสาครและจังหวัดใกล้เคียง
เตรียมรับมือการลักลอบออกนอกจังหวัด
เพราะจะเกิดขึ้นแน่นอนและจะนำไปสู่ความเสี่ยงต่อการ
เคสติดเชื้อแบบดาวกระจายในอีกสองสัปดาห์ถัดจากนี้ค่ะ
ที่เมื่อวานมาที่สายไหมไงสี่คนไงเมียนมา
ไง อันนี้เป็นการคาดการณ์ของคุณหมอธีระนะคะ ครับ
จากลักษณะของการระบาดซ้ำของต่างประเทศ
เรามีโอกาสจะเห็นระลอกสองนับจากนี้ไปอีกประมาณ สี่ถึงแปด สัปดาห์
จุดเปลี่ยนเกมมีเพียงการตรวจให้มากที่สุด
เท่าที่จะเต็มที่ได้ในชีวิตนี้
และประชาชนทุกคนในประเทศต้องใส่หน้ากากอนามัยเสมอ
ขอให้เราช่วยกันให้กำลังใจกันและกัน
คุณหมอโพสต์เอาไว้ว่าโรคนี้ไม่กระจอก

มันคือโรคระบาดที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลก
ในรอบหนึ่งร้อยสองปีที่ผ่านมาขอพลังอยู่กับเราทุกคน
และขอให้อยู่รอดปลอดภัยหยิบหน้ากากมาใส่กันค่ะ ครับ
คือพอมีเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นเนี่ยโควิดสิบเก้าเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นรอบสองหรือว่าระบาดใหม่ตามที่โฆษกสบคท่านบอกนะฮะ
ก็ทำให้ผู้คนเนี่ยย้อนนึกไปถึงสิ่งที่คุณอนุทินชาญวิรากูล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้

ทางเมียนมาแล้วก็ลักลอบเข้าไทยอย่างนี้ใช่ไหม
หรือว่าชาวเมียนมาที่ลักลอบเข้ามาไม่ผ่านช่องทางที่ถูกต้องเนี่ยนะฮะ
ตอนนั้นคุณอนุทินเนี่ยบอกว่าไม่มีปัญหาโรคโควิดสิบเก้าเนี่ย
อันนี้กระจอกสามารถควบคุมได้แน่

ก็สิ่งที่คุณอนุทินให้สัมภาษณ์ในวันนั้นนะฮะ

คือประมาณว่าเรามีเวชพันธ์เรามีความพร้อมอีกหกเดือนวัคซีนมา
เราก็สามารถที่จะรับมือได้ประมาณอย่างนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับพอมาวันนี้เนี่ยการติดเชื้อมันโอ้โห
หลายร้อยคนเหลือเกินณเวลานี้ณขณะนี้นะครับ

เทรนด์ทวิตเตอร์นะฮะอันดับหนึ่งเนี่ย
แฮชแท็กสมุทรสาครเนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งนะ
แล้วก็ตามมาด้วยแฮชแท็ก ถอดถอน อนุทินนะครับ
จนกระทั่งมีช่วงนึงเนี่ยแฮชแท็กถอดถอนอนุทินขึ้นอันดับหนึ่งก็มี

นะฮะก็สลับกันไปสลับกันมาอยู่นะครับ
แล้วก็มีกราฟิกที่เป็นการแชร์ภาพหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงร่วมกันถอดถอนคุณอนุทิน
คือประมาณว่า อาจจะ วิพากษ์วิจารณ์หรือว่าติติงเรื่องของความพร้อม
ในการดูแลรับมือโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
เฟสชิลต่างพอไม่พอแบบไหนอย่างไร ยังต้องเปิดรับบริจาคอีกไหม
ซึ่งประเด็นเหล่านี้เนี่ยก็เลยทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไป
เดี๋ยวต้องรอฟังคุณอนุทินชี้แจงนะฮะ
วันนี้คุณอนุทินก็โพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
บอกว่าพร้อมจะทำทุกอย่างให้ทุกคนปลอดภัย
แต่คนก็ไปคอมเมนต์อีกบอกแหมท่านยืนกันกับเจ้าหน้าที่ท่านก็ไม่ใส่หน้ากากอนามัยอะไรประมาณอย่างเนี้ย
เดี๋ยวต้องรอท่านรัฐมนตรีชี้แจงอธิบายกันอีกทีนะเกี่ยวกับสิ่งต่างที่เกิดขึ้นในขณะนี้
แต่โฆษกสบคนะครับยืนยันเรื่องการเปิด รับบริจาค อุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆเนี่ย
คือความพร้อมของรัฐบาลเนี่ยอันนี้มีเพียงพอ แต่เรื่องการบริจาคเนี่ยนี่เป็นเรื่องของน้ำใจของคนไทย ค่ะ
เราใช้คำว่าวัฒนธรรมนะเป็นความเอื้ออาทรเป็นเรื่องที่ดีพอเวลารู้ว่ามีคนเจ็บไข้ได้ป่วยจำนวนมาก
ผมเชื่อว่าคนส่วนหนึ่งก็อยากจะได้มีส่วนช่วยกันนะครับ
แล้วเราก็จะได้เห็นข่าวอย่างนี้กันบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติด้านเรื่องของ น้ำท่วมนะครับ
เรื่องของพายุเข้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันจะมีอย่างนี้ขึ้นมา
แต่นำเรียนนะครับว่า ตรงนี้เราก็ไม่ได้ห้ามในการบริจาคแต่เช้านี้เมื่อเช้ายืนยันครับ
เราเอาเขาเรียกอะไรฮะทรัพยากรที่เราจัดเตรียมไว้ทั้งยาทั้งหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยนะครับ
ซึ่งเขาสามารถที่จะ โยกย้ายถ่ายเทนะครับบางจังหวัดศูนย์มาตั้งนานแล้วไม่ได้ใช้
ก็ยืมกันมาใช้ได้ ซึ่งในส่วนตอนนี้ยังยืนยันว่า ทรัพยากรที่มีอยู่ ในประเทศไทยเรา
ยังเพียงพอนะครับ คุณผู้ชมคะในแพทย์ยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
คุณหมอแสดงความเป็นห่วงค่ะ เรื่องของช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยแหละค่ะ มันเป็นช่วงของการเฉลิมฉลองเป็นช่วงเทศกาลพอดีนะคะ คุณหมอก็บอกว่าในการระบาดระลอกแรกของไทยเนี่ยในช่วงเดือนมีนาคมและเดือนเมษายน ครับ
ได้มีการเลื่อนวันปีใหม่ไทยออกไปทำให้เราควบคุมได้ประสบความสำเร็จในการควบคุม
ภายในช่วงเดือนเมษายนนะคะการเดินทางและควบคุมการเฉลิมฉลองต่าง
ถือว่าเป็นการรวมตัวกันของคนหมู่มากอะค่ะทำให้ยากต่อมาตรการในการกำหนดระยะห่างอยู่แล้ว
ปีนี้ถ้าจะต้องฉลองก็ต้องระมัดระวังหรือถ้าเป็นไปได้ก็ลดละการเฉลิมฉลองปีใหม่
เหมือนตอนสงครานได้หรือไม่เพราะการกำหนดระยะห่างมันทำไม่ได้นะคะ
ครับถ้าเฉลิมฉลองแล้วก็วัคซีนยังไม่มาแล้วก็ตัวเลข
เรื่องของผู้ติดเชื้อเป็นแบบนี้โอ้โหก็อาจจะยากต่อการควบคุมคุณหมอบอกนะคะ
ก็ยังเป็นการเฝ้าระวังสืบสวนสอบสวนโรคกันอยู่นะคะ
ส่วนเรื่องของการจัดงานในช่วงเทศกาลปีใหม่
ที่ประชุมก็บอกว่ามีการเห็นเรื่องของการกำหนดพื้นที่
อย่างจังหวัดสมุทรสาครเป็นพื้นที่ไข่แดง
ถัดออกมาเป็นไข่ดาวถัดออกมาเป็นกระทะเป็นวงกลมอย่างนี้ค่ะ
เข้มข้นของมาตรการก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่
พื้นที่ไข่แดงจุดที่พบการระบาดเนี่ยก็จะมีการงดจัดงานทั้งหมดนะคะ

แล้วก็ป้องกันการเคลื่อนย้ายคนที่เขาเดินทางเข้าออกพื้นที่ด้วยค่ะ

วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชาน้ำมนตรีนะครับ

ที่เราไม่พึงปรารถนาจะต้องตัดวงจรการแพร่ระบาดให้ได้โดยเร็ว
ซึ่งเรามีประสบการณ์ในการรับมือมาแล้วด้วยความเข้มแข็งของระบบสาธารณสุขและความร่วมมือของทุกๆคน
จึงขอให้ทุกคนติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราชการและสบคอย่างต่อเนื่อง
อย่าส่งต่อข้อมูลข่าวสารที่ไม่ได้ตรวจสอบความถูกต้องจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ก่อนทุกครั้ง
แล้วก็ขอให้ไม่ประมาทกาดอย่าตกนะฮะต้องสวมหน้ากากอนามัยนะครับ หมั่นล้างมือแล้วก็เว้นระยะห่าง
มุทรสาครเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนทุกคน
โดยความสำเร็จในการควบคุมการระบาดนอกจากการทำงานอย่างเข้มงวด
ของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและฝ่ายความมั่นคงแล้วต้องขอความร่วมมือจากประชาชนทุกคนด้วย
คือท่านนายกบอกว่าต้องตื่นตัวแต่ไม่ตระหนก
นี่คือเรื่องที่สำคัญที่สุดนะฮะส่วนใครที่ต้องการปรึกษานะ
หรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวเองหรือว่าครอบครัวนะครับติดต่อได้
สายด่วนกรมควบคุมโรคนะฮะหนึ่งสี่สองสองตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
พลเอกประยุทธ์วันนี้ก็ให้ข้อมูลเรื่องเบอร์โทรไว้ด้วย ใช่ค่ะ
โควิดสิบเก้าให้กำลังใจกันแล้วก็ต้องช่วยกันต่อไปนะฮะ นะคะใช่ค่ะ